ทีนี้ในพื้นที่ภาคใต้ก็เริ่มที่จะมีคลื่นลมแรงบ้างแล้วนะคะ
ที่นครศรีธรรมราชนะคะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยโลกโซเชียลเขาแชร์คลิปนะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่เขาช่วยเหลือสองหนูน้อย

ที่หาดหินงามจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
เขาไปช่วยกันแล้วก็เด็กน้อยทั้งสองคน

นี่เป็นภาพจังหวะที่ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก เขาเอาไปแชร์กัน นาทีชีวิตละค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสยามร่วมใจปู่อินและหน่วยกู้ภัยใต้เต็กตึง
เขตอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชก็มีกู้ภัยมีชาวบ้านด้วยนะคะ
ช่วยกันประมาณสักห้าหกคนคือฝ่ากระแสคลื่นไปเลยนะ

ดูคลื่นสิแรงมากอะ สามเมตรกว่าค่ะเมื่อช่วงปีใหม่นะสามเมตรกว่าแล้วอะ จุดเกิดเหตุตรงนี้ก็คือหาดหินงามนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวาน
ก็ลุ้นระทึกกันเลยค่ะทั้งญาติผีน้องนักท่องเที่ยวที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยก็ลุ้นว่าให้กู้ภัยให้ชาวบ้านเขาช่วยคว้าตัวเด็กออกมาให้ได้
ชาวบ้านก็ช่วยกันพยุงเจ้าหน้าที่พยุงกู้ภัย

แล้วก็ช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้น

แล้วก็ส่งโรงพยาบาลศรีชนนะคะ

ใช่ล่าสุดอาการของหนูน้อยทั้งสองคนปลอดภัยแล้วนะคะ
แต่ว่ายังอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด

คือเด็กหญิงกัชมนเพชราอายุแปดขวบเองค่ะ
และเด็กชายวิทยาวัฒน์บูรพงทองอายุสิบเอ็ดขวบ
คือหนูน้อยสองคนเขาก็มาเล่นน้ำทะเลกันตามปกติช่วงปีใหม่ไง
แล้วก็เป็นจังหวะที่คลื่นแรงพอดีคลื่นสูงนะคะ
คลิปนี้ก็แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
คนก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก
ชื่นชมกู้ภัยชื่นชมชาวบ้านที่ไปช่วยกัน
แล้วก็ให้กำลังใจหนูน้อยทั้งสองคนนะคะก็ปลอดภัยทั้งหมด
คือทะเลที่มีคลื่นแบบนี้เนี่ยต่อให้คลื่นปกติเนี่ยอันนี้ก็แรง
แล้วเด็กเนี่ยตัวนิดเดียวพอเด็กตัวเล็ก
ตัวเล็กแล้วทานแรงคลื่นไม่ไหวเนี่ยจะถูกม้วนไป
คือเด็กผมก็เคยเกือบเอาชีวิตไม่รอดนะ
เล่นน้ำทะเลที่ระยอง บ้านเกิดอยู่ที่ระยองบ้านคุณแม่เนี่ย ค่ะ
คือเราก็คิดว่าเราก็ยืนอยู่ตรงเนี้ย มันก็น่าจะเป็นจุดที่เราเออปลอดภัย
แต่ยืนไม่อยู่นะเพราะมันแรงมากอะ
ขาเราไม่แตะพื้นทรายแล้วอะ มันไปอยู่ตรงไหนไม่รู้อะ ใช่

เข้ามาแล้วก็ตะเกียกตะกายขึ้นมาได้
ตอนนั้นคืออยู่คนเดียวด้วยไม่งั้นป่านนี้ก็คงไม่ได้มานั่ง ไม่ได้มานั่งอ่านข่าวคุณเขียนมาสอนแล้ว ตรงนี้แล้ว

เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ายังไงเราตรวจสอบเพิ่มเติมให้นะครับแต่ว่า